ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่ต้องบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีอาชีพขายพวงมาลัยขายดอกไม้ให้กับ
ผู้ที่มาทำบุญที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารที่นครศรีธรรมราช

คือไม่รู้เป็นอะไรเวลาที่มีร่างทรงแล้วมาไหว้พระมาทำบุญที่นี่นะ
เธอจะต้องมีอาการเหมือนผีเข้าทุกครั้ง

ไม่เชื่อท่านผู้ชมดูเนี่ยฮะ
มันบอกเอ้ยมันไม่ออกมันออกเลยมันออกออกแต่ว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออกินน้ำแดงอะกินน้ำแดง
นี่เสียงเหมือนแบบเหมือนเด็กผู้ชาย

แล้วก็รำแบบ

ชาวบ้านทั้งแม่ค้าขายพวงมาลัยดอกไม้ด้วยกันเนี่ยที่หน้าวัดพระมหาธาตุที่นครศรีธรรมราชเนี่ยบอกว่า กุมารทองแน่นอน มีกุมารทองเข้าสิงแน่นอนนะฮะแม่ค้าคนนี้อายุสี่สิบเอ็ดนะครับที่ถูกกุ ค่ะ

กำลังเดินเร่ขายพวงมาลัยดอกไม้อยู่ที่หน้าวัดตามปกติ
แล้ววันนี้ครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะนุ่งชุดขาวขับรถกระบะเข้ามา
รถกระบะเนี่ย เข้ามาจอดในวัดแล้วเข้าไปกราบไหว้พระบรมธาตุเจดี
อยู่ แม่ค้าคนนี้ก็มีอาการแบบที่ท่านเห็นเนี่ยตะโกนร้อง
ตะโกนร้องว่า พระแม่อุมาลีเสด็จแล้ว แล้วก็วิ่งเตลิดนะไปตามถนนแม่ค้าด้วยกันต้องวิ่งไล่จับแล้วเอามานั่งที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามวัด อืม
แล้วเธอก็ฟ้อนรำด้วยท่าทางอ่อนช้อยนานห้านาทีกว่านะแล้วก็พูดด้วยเสียงเหมือนที่ท่านได้ยิน
เหมือนเด็กผู้ชายบอกขอหมากขอพลูขอน้ำแดงคนก็แตกตื่นกันใหญ่
ต้องไปหามาให้กินเนี่ยฮะแล้วอยู่ดีดีนะผู้หญิงที่ขับรถกระบะสีดำมา อ่า ค่ะ
พอไหว้พระบรมธาตุเจดีเสร็จ เดินเข้ามาฮะมาหาแม่ค้าคนนี้
ที่เธอบอกว่าพระแม่อุมาลีเสด็จแล้วผู้หญิงคนนั้นเดินมาหานี่ฮะ

ก็เป็นร่างทรงพระแม่อุมาลีจริงนะฮะ
แล้วเขาก็ไม่ได้รู้กันก่อนนะว่าคนนี้คือร่างทรงขับรถมา
พอขับรถมาถึงวัดเนี่ยแม่ค้าขายพวงมาลัย
คนนี้เขาก็เป็นอย่างนี้แล้วชาวบ้านบอกว่าเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
เวลามีร่างทรงที่มาไหว้พระมาทำบุญที่วัด
ผู้หญิงคนนี้ก็จะถูกกุมารทองหรือถูกอะไรเข้าสิงแบบนี้ทุกครั้ง

ก่อนที่ผู้หญิงที่เป็นร่างทรงของพระแม่อุมาลี
จะกลับไปโดยขับรถกระบะสีดำ
หมายเลขทะเบียนห้าสองสามหกกลับไป
หมวดจังหวัดไม่ต้องบอกเพราะว่าคุณเข็มมาสอนไม่สนใจ
ตลอดเลยอะเราสองคนอะ

คือถ้าปกติเป็นอยู่ดีก็เป็นว่าไปอย่าง
แต่อันนี้จะเป็นทุกครั้งที่เวลามีคนที่เป็นร่างทรงมา

แล้วเขาเป็นทุกครั้งเขาจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้คือร่างทรงมา

ก็บอกไว้ก็เขาขับรถคันนี้มาไง